มาถึงข่าวสะเทือนสลดหดหูใจ
พ่อแม่เมายาทั้งคู่
ลูกหกคนรวมลูกติดด้วย
แต่ลูกคนสุดท้องเนี่ยที่คลอดออกมาเนี่ยที่กินน้ำซ่วมเนี่ย
น้ำที่ตักจาก แม่ อ่างอ่างล้างก้นอะ นะ เออ
เอามาใส่ขวดให้ลูกกินเนี่ยอายุสิบสี่วัน
คุณผู้ชมฮะเพจสายหมายต้องรอดไปช่วยเหลือ
ทารกหญิงนะฮะอายุสิบสี่วันที่ห้องเช่าการเคหะบางกะปิ
ซอยเสรีไทยสองกรุงเทพมหานครพบว่า
แม่ของเด็กถูกตำรวจคุมตัวไปที่สนบึงกลุ่มในข้อหา
เสพยาเสพติดครับเหลือเพียงทารกอยู่กับยาย
แล้วก็พี่ชายของทารกแปดขวบได้มั้งนะส่วน
ตาเนี่ยคุณตาเนี่ยจริงเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตาไปอยู่โรงพยาบาลครับตาเป็นโควิด
พ่อแม่เด็กมันติดยานักข่าว

เด็กเนี่ยมีอาการหนักนะเพราะว่าไม่ได้กินนมไงนะครับ
แล้วแม่เนี่ยแม่ของเด็กตักน้ำในถังซ่วมมาให้ลูกดื่มแทนนม
ยายไม่ทนแล้วยายขนาดเป็นแม่เนี่ยนะ
บอกว่าตัดสินใจแจ้งความเลยนะครับ
ยายแมวเล่าต่อบอกว่าแม่มีลูกทั้งหมดหกคนด้วยกัน
โดยสามคนก่อนหน้านี้ญาติฝ่ายสามีเก่าเนี่ย
นะนะครับเอาไปเลี้ยงแล้ว เอาไปเลี้ยง อ๋อ นี่ไง
ส่วนหลานชายคนที่สี่ยายดูอยู่
น้องภูมิแปดขวบใช่ไหม อ่าใช่
ทั้งที่ฐานะไม่ดี นะครับแล้วก็ยังต้องดูแลสามีที่ป่วยโควิดอีกตอนนี้
ติดเตียงตอนนี้ติดโควิดนะครับ
เอาแล้วหาข้าวหาปลายังไงกินอะยายก็ไอ้หลานคนนี้เอามือไปจับหัวเนี่ย
ไอ้หลานคนนี้ไอ้แปดขวบเนี่ย ไปขอข้าววัดพิชัย
แถวนั้นใครก็รู้วัดพิชัยอยู่ใกล้เมืองกลุ่ม
วัดพิชัยเนี่ยแล้วพระท่านก็เมตตานะคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง
ให้มาสัปดาห์ละร้อยหนึ่งสัปดาห์ละร้อยหนึ่ง
โอ้โหส่วนหลานคนที่ห้ายายเลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
ก็ให้เจ้าหน้าที่รับไปดูแลก่อนส่วนหลานคนที่หกเกิดสิบสี่วันเนี่ย
ก็ไม่สามารถเลี้ยงดูได้หรอกหน่วยงานที่ไหนเกี่ยวข้อง
รับไปดูแลได้เอาไปดูแลก่อน
คุณผู้ชมครับนางขออภัยนางสาวกุญจิราโฉมสวัย
ท่านเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวกรุงเทพมหานคร
และเจ้าหน้าที่พมเนี่ยนะนะฮะ
กับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอดเนี่ย
เขาลงพื้นที่ไปที่ครอบครัวนี้ เดี๋ยวยังไงล่ะช่วยเหลือ
เอาที่สบายใจที่สุดก่อนเลยนะเด็กสิบสี่วันไปตรวจร่างกาย
ก่อนที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีเนื่องจากแม่เนี่ย
ให้ลูกดื่มน้ำจากจากในห้องน้ำใช่ไหมนะเดี๋ยวถ้าปลอดภัยเสร็จปั๊บ
ก็จะส่งสถานรองรับเด็กของพมต่อไป ส่วนการช่วยเหลือดูแลครอบครัวของ
แมวนะก็เรื่องความเป็นอยู่เรื่องอาหารด้วยเดี๋ยวจะดูแลให้
ขณะที่นายเอกพบเนี่ยสายไหมต้องรอดบอกว่าหากมีการพบเห็นเรื่องราว
ลักษณะนี้รีบแจ้งมาที่เพจเลยนะครับ ขณะที่นายพรชัยอายุสี่สิบ ครับ
ปีพ่อของทารก ตอนแรกก็บอกยินยอมจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยของเพจตรวจปัสสาวะ สีม่วงครับ ม่วงฮะที่ผมบอกติดยาทั้งคู่น่ะ แต่พอเจ้าหน้าที่จะมาคุมตัวหาตัวไม่เจอแล้ว แต่เขาบอกว่าอยู่แถวแถวแฟลตนั่นแหละ ค่ะ อืมอ้าว
สงสัยอยู่แถวแฟลตบางกะปินั่นแหละ อืมแต่เนี่ยยายแมวเองอะพอ
คุณตาติดโควิดแล้วไงก็ต้องตรวจของยายแมวด้วยเหมือน กันเพราะปกติยายแมวก็ดูแลคุณตาอยู่คุณ ยาติดคุณตาติดเตียงอะนะคะเออใช่อ่าใช่ ครับ